คนที่เป็นกุญแจสำคัญเนี่ย

ดาบโบ้ก็คือหนึ่งในเจ็ดที่ถูกออกหมายจับใช่ไหม

คนที่ห้าที่โดนจับคนนี้ตามภาพนี้เลย

ก็นำส่งไปที่สพมนครสวรรค

คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราเป็นคนให้ข้อมูล
ว่าดาบโบ้คนนี้เป็นกุญแจสำคัญนะ

คือคุณภูริพัฒน์พยายามจะพูดคุยกับดาบโบ้

พอถามว่าวันนี้หนีไปไหน

ก็เลยนำมาซึ่งการถูกจับกลุ่ม
ดาบโบ้คนนี้เป็นกุญแจสำคัญ

คือนายมาวินเนี่ยค่ะผู้ต้องหา
ที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะดาบโบ้เนี่ยเป็นคนไปนำตัวมานะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่านายมาวินเนี่ยเหมือนกับมีขุมทรัพย์เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
ติดอันดับภาคกลางเลยแล้วดาบโบ้ก็เป็นเหมือนพ่อบ้าน
ของสพเมืองนครสวรรค์เป็นมือเป็นไม้ให้กับผู้กำกับโจ้คุณผู้ชม
นี่นะคะ ก็เลยเชื่อว่าน่าจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดเจนและเป็นประโยชน์จากดาบโบ้คนนี้นะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โรงพักแห่งนี้ ทีนี้ค่ะ พันตำรวจเอกธิติสันหรือผู้กำกับโจ้
ร้อยตำรวจโทธรณินสองคนนี้ยังไม่เจอตัว
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวอย่างใกล้ชิด
ขั้นตอนหลังจากจับผู้ต้องหาได้ห้าคนเนี่ยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะสอบปากคำเพิ่มนะคะ
แล้วก็จะนำตัวทั้งห้าคนที่ถูกจับได้แล้วเนี่ยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่นะคะ ครับ
ซึ่งอีกสองคนที่ยังหนีอยู่เนี่ยวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าต้องจับให้ได้นักข่าวก็ถามนะ
ว่าถ้าจับไม่ได้จะทำยังไงอะผบตรบอกว่า ไม่ได้ก็ต้องได้
คือต้องจับให้ได้อย่างนี้นะคะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับป้านานะฮะ
เพราะว่าหลายคนที่รับทราบรับรู้เหตุการณ์ในครั้งนี้
บอกว่าสงสารผู้ต้องหามากค่ะคือแม้เขาจะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ท่านผู้ชมฮะป้านาเนี่ยอายุหกสิบห้าขายของชำ
เป็นร้านประจำที่นายมาวินผู้ตายเนี่ยเขามาซื้อของประจำนะ
เวลามาซื้อของก็จะมาซื้อร้อยสองร้อยอะไรพวกนี้
ไม่ได้มีท่าทางลักษณะเหมือนกับพวกที่เกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดเลยนะครับ
พอรู้ว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นป้านาบอกว่าสงสารมากนะ
ถ้าเกิดมาวินเป็นคนในครอบครัวป้านาเนี่ยป้านาบอกป้านาก็คงรับไม่ได้

ใส่เสื้อเขียวอะนะเออเขาอ้วนๆเขาจะยืนเหมือนเป็ดเขาชอบยืนอย่างนั้นแต่ตอนให้ไปนั่งอะนะเออก็ใช่เขาเออ ก็ใช่เขา จ้ะจ้ะเราไม่รู้เรื่องเขาเลยอะไรเลยจะไม่รู้เรื่องเราจะคุยกันตามบ้านตามธรรมดาเนาะก็แวะซื้อของซื้ออะไรธรรมดาเออคนนี้เมีย
ส่วน นายมาวินที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยตามการร้องเรียนเขาเกิดขึ้นตั้งแต่
แล้วก็มีการชนะสูตรต่างๆครอบครัวรับศพไปชาปนกิจศพเมื่อสิบสิงหาคมนะครับ
วันนี้เราไปที่วัดหัวเขานะได้คุยกับลุงสังลุงสังเป็นผู้ช่วยสับปะเลอของวัดหัวเขาที่อำเภอตาคลี
ซึ่งทำพิธีฌาปนกิจศพของนายมาวิน นี่ฮะลุงสังบอกว่าวันที่ครอบครัวนำศพของมาวินมาฌาปนกิจนะสิบสิงหาคมเนี่ย
ตอนนั้นดูที่ศพเนี่ยเห็นว่ามีรอยผ่าชนะสูตรอยู่ที่ศีรษะด้วยนะ มีรอยผ่าที่ช่องท้องด้วย
ซึ่งทางครอบครัวที่นำศพมาเนี่ยบอกว่ามาวินเนี่ยเขารถล้มแล้วก็เสียชีวิต
เปิดหน้าขึ้นมา แล้วก็ ตรงช่วงนี้นะช่วงหัวก็มีรอยเย็บ มีรอยเย็บ แล้วช่วงท้อง ก็มีรอยผ่า
เนี่ย ก็เหมือนกับเขานอนปกติ
ที่ได้ข่าวมาก็บอกว่า
ขับรถไปแล้วก็วูบ
เขาขับไปกับสองไปกับแฟนเขาน่ะเขาบอกวืบ
ตรงไอ้ ไอ้ตรงเส้นนครสวรรค์ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหน
คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลมาเพิ่มเติมคือทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับแหล่งข่าวรายหนึ่งอะนะคะ
แหล่งข่าวคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาก็เจอกับตำรวจที่อยู่ในคลิปตามข่าวนี้บ่อย
คือเจอคือเห็นกับทุกวัน เขาก็บอกว่าตำรวจกลุ่มเนี้ยก็เป็นคนพูดจาดี
ไม่เคยเห็นว่ามีพฤติกรรมรุนแรงเพราะว่าก็รู้ว่าตำรวจกลุ่มนี้ก็เป็นตำรวจกลุ่มที่จับผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แล้วก็เคยเห็นนะว่าเวลาจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดก็พาเข้าไปในห้องที่เป็นห้องที่เกิดเหตุตามในคลิป
เขาก็มองว่าก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของการทำงานในฐานะตำรวจจับผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ไม่เคยรู้สึกสงสัยอะไรเลยแต่พอมีข่าวนี้แต่พอเห็นคลิปนี้โอ้โห
แหล่งข่าวคนนี้บอกตกใจมากเลยนะไม่คาดคิดว่าตำรวจกลุ่มนี้ที่เห็นกันอยู่เกือบทุกวันอะ
จะมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
เขาก็เป็นคนที่ว่าเราก็เหมือนกับคุยกันอยู่แต่ว่าพี่เขามองภายนอกกันเนอะ
ก็ปกตินะทักทายยิ้มแย้มพูดปกติไม่มีนะคะ
หัวเข้ามามีแต่แบบก็ เราบางทีก็เปิดหามาเราก็เห็น
แต่ไม่เคยคุ้นหัวเขามานะตกใจนิดนึงนะคะตกใจอยู่เพราะว่า
เราเห็นกันอยู่แล้วเขาอย่างเงี้ย
เราก็ตกใจถึงกับ อึ้งเหมือนกันอึ้งเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะก็ขออนุญาตดัดเสียงแหล่งข่าวของเรา
เพื่อความปลอดภัยของคนที่ให้ข้อมูลด้วยนะคะ
ก็บอกกับเหมือนเหมือนกับหลายคนนั่นแหละบอกโอ้โหพอเห็นพฤติกรรมรู้พฤติกรรมแล้วก็อึ้ง
เพราะว่าเอาพูดตรงคือ อดีตภูมิกับโจ้เนี่ยภูมิกับโจ้อดีตสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
เขาก็เป็นตำรวจหนุ่มหน้าตาดีนะฮะดูจากภายนอกก็ดูเป็นคน
ท่าทางจะเป็นคนดีมีน้ำใจนะดูเรียบร้อยสุภาพนะครับ
ตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยเขามีการแชร์คลิปคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีคลิปไหมฮะส่วนนี้คือภาพของภูมิกับโจ้นะฮะ
คือคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ภูมิกับโจ้เนี่ยไปนั่งคุยกับคุณลุงคุณป้าคู่นึง
ในสพเมืองนครสวรรค์นะครับหลายคนก็คิดว่าอุ้ยนี่พ่อกับแม่ของมาวินผู้ตายหรือเปล่า
มาขอโทษเขาหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะคือคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับค่ะตอนนั้นคุณลุงคุณป้าเนี่ย
เขามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมเรื่องเอารถเนี่ยมาเก็บที่โรงพัก
เพราะว่าคนที่ซื้อรถจากเขาเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินส่วนที่เหลือ
อยู่รถเนี่ยหายถูกเอาไปชำแหละขาย
เนี่ยวันนี้ยี่สิบห้ามกราคมเนี่ยในคลิปเนี่ยฮะ
ภูมิกับโจ้ในวันนั้นมาสอบถามโอ้มันเกิดอะไรขึ้นลุงป้า
อย่างนี้เหรอผมเพิ่งมารับตำแหน่งผู้กำกับสพมนครสวรรค์
มารับตำแหน่งเมื่อปลายปีหกสามนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะช่วยเหลือให้ผมต้องขอโทษด้วย
ที่มันมีความผิดพลาดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยฮะ
คือถ้าดูอย่างนี้หลายคนก็บอกว่าอุ้ยดูเขาเป็นคนที่แบบ
โอ้โหตำรวจหนุ่ม หน้าตาดีดูสุภาพเรียบร้อยเคารพนอบน้อมเห็นไหม
ไหว้ชาวโบ้งไหว้ชาวบ้านดูคลิปที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
คลิปในครั้งนี้นะฮะ คุณป้าก็เหมือนแม่ผมนะคุณป้านะเชื่อผมนะคุณป้านะใจเย็นๆนะใจเย็นนะป้านะเชื่อผมนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะดำเนินการให้ทุกอย่างนะป้านะใจเย็นนะครับไม่ให้วันนี้ก็เลยให้ป้ารับความเป็นธรรมที่ว่าผมบอกว่าวันนี้ผมขอรับผิดแทนทุกคนเพราะว่า
ท่านมาทีหลัง ฉันรับผิดไม่ได้ฉันรับผิดไม่ได้ ฉันรับผิด ไม่เป็นไร
ผมไม่ได้ ไม่ได้

นี่ค่ะ คือหลายคนบอกดูแล้วแบบนอบน้อม อ่อนโยน
เห็นไหมไม่ได้ถือตัวถือยศถืออย่างเลย
เป็นภูมิกับลงมาเนี่ยเห็นไหมคุยกับชาวบ้านคุณลุงคุณป้าที่เดือดร้อน

คนบอกแต่ไม่ต้องให้ดูคลิปนะฮะหมายถึงว่า
ในความรู้สึกนะตัดภาพในความรู้สึก
ไปเห็นคลิปคลิปนั้นเนี่ยโอ้โหอะไรกันเนี่ย
คนละมุมคนละอย่างมันคนละเรื่องกันเลยนะ
ดูสิคะทีมงานของเราขึ้นหัวข้อของคลิปเนี่ย
โจ้สร้างภาพนักแสดงนำ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูประวัติของภูมิกับโจ้นิดนึง
พันธุ์ตำรวจเอกธิติสัน อดีตผู้กำกับโจ้อายุสี่สิบเอ็ดนะคะ
ตอนที่ก่อเหตุก็คือเป็นผู้กำกับสพมนครสวรรค์นะคะ
เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สี่สิบเอ็ด

จบโรงเรียนในร้อยตำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เข้ารับราชการที่กองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
และในปีเดียวกันปรากฏภาพสารวัตรโจ้ตอนนั้น
ขอแต่งงานสายฟ้าแลบกับดาราสาวชื่อดังอยู่สองครั้ง
ก็มีเพื่อนฝูงคนสนิทคนในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดี
เพราะว่าจากนั้นไม่กี่วันมันมีภาพสารวัตรโจ้ในตอนนั้น
เป็นภาพแต่งงานกับไฮโซสาวอีกคนนึง
เป็นเจ้าของธุรกิจเต็นต์รถหรูมีภาพอุ้มลูกชายหลุดออกมา
ไฮโซสาวยืนยันว่ายังไม่ได้หย่ากันด้วยซ้ำแล้วเรื่องมันก็เงียบหายไป
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ขึ้นเป็นรองผู้กำกับอะค่ะ
รองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดสี่
แล้วก็ย้ายไปเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองพิศนุโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็มาเป็นผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์เดือนกันยายนปีที่แล้วปี สองพันห้า
ทีนี้ค่ะนอกจากเป็นคนเด่นคนดังในวงการตำรวจคลุกคลี
อยู่ในวงการไฮโซวงการบันเทิง มีฉายาด้วยนะคะโจ้เฟอรารี่
เพราะว่าครอบครองรถสปอร์ตหรูหลายคัน ไม่ใช่แค่เฟอร์รารี่หลายยี่ห้อเลย
ที่เป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นพิเศษราคาเป็นแบบหลายสิบล้านอะ
คนที่ใกล้ชิดกับอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
ว่าอดีตผู้กำกับโจ้เป็นสายเปย์ สายเปย์หมายความว่ายังไง
คือดูแลนายจริงแล้วก็ไม่ค่อยได้มีผลงานมากนัก
แต่เป็นคนที่ดูแลนายเก่งครับตั้งแต่ขึ้นตำแหน่งสารวัตร
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจริงแล้วก็ไม่ได้มีผลงาน
ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของลูกน้องเพราะเข้ามาก็ยุบชุดปราบรามยาเสพติดเดิม
แล้วตั้งชุดใหม่ขึ้นมาอันนี้ข้อมูลจากคนใกล้ชิดนะคะ
พอย้ายไปอยู่ชุดสืบสวนภูทร อดีตผู้กำกับโจ้
พยายามใช้วิธีเค้นสอบผู้ต้องหาเพื่อเอาของกลาง
และต้องการให้เป็นที่ยอมรับของลูกน้อง
เพราะเคยอยู่กองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดมาก่อน
จนกระทั่งเกิดเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีกระแสข่าวว่าอดีตผู้กำกับโจ้ กับครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ย
เหมือนกับว่าได้คุยกันแล้วก็จะช่วยห้าล้านบาท
ก็เลยคาดว่าภูมิกับโจ้เนี่ยบอกว่า
หนึ่งในคนร่วมก่อเหตุจงใจปล่อยคลิปหรือเปล่า
ทำไมต้องให้ลูกน้องมาช่วยรับผิดชอบในเหตุการณ์นี้
ก็เลยไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปกันแน่
ไม่แน่ใจว่าทางภูมิกับโจ้ได้ให้เงินห้าล้านบาท
กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ก็มีข้อมูลในลักษณะแบบนี้ออกมา

สำหรับทางออกของผู้กำกับโจ้
คนใกล้ชิดกับภูมิกับโจ้บอกว่า
ถ้าให้คาดนะให้เดาอะนะ
ว่าภูมิกับโจ้จะมีทางออกยังไง
ทางที่ว่านี้คือ หนึ่ง มอบตัวสู้คดีรับสารภาพ
หลบหนีออกนอกประเทศ
เป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
ก็อาจจะจบชีวิตตัวเองอะไรแบบนี้
อันนี้คนใกล้ชิดบอกว่ามันก็มีแค่สามทางออก
เพราะไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะไปทางออกไหนแล้ว

แต่ว่าการทำคดีนี้ไม่รู้จะเจอต่อไหม
ขยายผลไปถึงใครอะไรยังไงบ้าง

รอว่าจะสามารถขยายผลอะไรไปถึงใครอีกหรือเปล่า
จะจับภูมิกับโจ้คนนี้ได้หรือเปล่า ครับ
หรือถ้าจับได้อาจจะสิ้นสุดแค่นี้ก็ได้ใช่ไหม อ่า อืม

ผมก็ได้เงินมาผมก็ใช้จ่ายสิ้นสุดแค่ผมนี่แหละ

หรือมันจะขยายผลอะไรได้เพิ่มเติมกว่านี้หรือเปล่า

ล่าสุดนายรัฐมนตรีนะฮะ
สั่งบอกให้จัดการให้แบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ
โดยทางนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนัก
นายรัฐมนตรีเปิดเผยผ่านรายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลนะครับ
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ
เป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.
สั่งให้ดำเนินคดีกับภูมิกับโจ้และพวกทั้งเจ็ดคนให้ถึงที่สุด
โดยนายกย้ำว่าให้ทุกหน่วยงานไปกำจัดเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่มีพฤติกรรมเลวร้ายด้วยผู้ที่มีทุจริต
ผู้ที่ทุจริตในหน้าที่เนี่ยต้องจัดการให้ออกจากหน่วยงานไปให้หมด
ซึ่งการกระทำใดที่มีผลกระทบต่อสังคมและประชาชน
กำจัดออกไปไม่ให้มีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ราชการ
แล้วไปใช้ตำแหน่งหน้าที่สร้างความเสียหายต่อส่วนรวม
อันนี้ท่านนายกสั่งมาล่าสุดนะฮะ ก็มาแจ้งให้ทราบ

ค่ะนี่นะคะก็คือภาพรวมทั้งหมดของคดีนี้นะคะ
ภูมิกับโจ้พร้อมพวกใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะ
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อทรมานจนเขาเสียชีวิต
ยังหนีอยู่สองคนคือตัวผู้อำกับโจ้และตำรวจอีกนายหนึ่ง
จับได้แล้วห้าคนเดี๋ยวเราตามให้ต่อแน่นอนแต่